ทางผู้หญิงคนนี้ที่ทำงานอยู่ในอบต.
ก็เอาคลิปนี้มาร้องกับสื่อมวลชนเลย

ต้นเรื่องก่อนค่ะ สาว ไปพูดอะไรว่ากูจะเอามึงออก แม่มึงด้วย ทำไม ใครไปพูดเอาอัดที่เดิมอัดที่ โอ้ยอะไรล่ะพี่คุยกันดี อัดเลยอัดเลย ก็เขาโทรมาว่าผมนี่ไงว่าแม่เองอะว่าจะเอา ๆใครโทรใครเป็นคนโทรว่า แม่ไปถามแม่เองแล้วกันแม่เองไปงานศพอยู่อะกูยังไม่เคยพูดอะไรกับมึงเลยเรื่องเนี้ย โอ้โห โอ้โห
แล้วดูข้าราชการท่านอื่นก็คงตกออกตกใจเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะมึงมึงกูกันแบบนี้
ในห้องทำงานสำนักงานประหลัด

เสื้อสีชมพูที่เข้ามาก็เสื้อสีชมพูหลายคนนั่นแหละ
แต่คือคนที่เข้ามาคือรองประหลัดอบตเปิดประตูปั๊บ
ก็ยืนต่อว่าสาวพนักงานคนนั้นน่าจะชื่อสาวนะ
แล้วก็เถียงกันอยู่พักนึงหลังจากนั้นรองประหลัดเดินกลับไป
นี่เกิดขึ้นเป็นอบตแห่งหนึ่งอยู่ที่อำเภอศรีเทพที่เพชรชบูรณ์นะคะ
แล้วผู้หญิงคนนี้เขาร้องเรียนกับสื่อ
เขาบอกว่าตัวเธอจริงก็มีปัญหาส่วนตัวกับรองประหลัดอยู่แล้วแหละ
ก่อนหน้านี้ก็มีพฤติกรรมลักษณะประมาณนี้มาคุกคามมาต่อว่า
เคยร้องไปยังนายกอบตแล้วนะแต่ว่าเรื่องมันเงียบ
จนมาเมื่อวันอังคารที่ผ่านมานี้ค่ะ
คือเหตุการณ์ในคลิปจู่รองประหลัดเปิดประตูมา
ก็มายืนต่อว่าแบบนี้เลย
ซึ่งเธอบอกว่า การที่หาว่าตัวเธอเนี่ยเอาเรื่องอีกฝ่ายไปพูด
ไปบอกคนอื่นว่าจะไล่ออกเนี่ยมันทำให้เธอเสียหายนะ
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมนักข่าวของเราก็ไปที่อบตแห่งนี้ค่ะ
เป็นอบตศรีเทพอยู่ที่เพชรบูรณ์นะคะ

เจอกับนายสุภาพรจิตแก้วเป็นนายกอบตศรีเทพ
ก็บอกนะคะบอกว่าเบื้องต้นเรียกทั้งสองฝ่ายทำรายงานชี้แจงมาแล้ว
แล้วก็รายงานเหตุการณ์ให้กับทางอำเภอได้ทราบด้วยเหมือนกัน
เดี๋ยวจะสั่งให้ทางประหลัดตั้งกรรมการสอบหาข้อได้จริง

แล้วคู่กรณีเนี่ยจริงตอนนี้เขาก็ทำงานปกติอยู่นะ
ยังมาทำงานอยู่แต่ว่าก็ต้องเคลียร์ต้องแก้ไข

เธอเล่าเหตุการณ์ให้ฟังไหน

จะมาข่มขู่ค่ะ ใช่ บ่อย บ่อยมาก ข่มขู่ เป็นบ่อย
แต่เขาบอกเขาไม่มีเรื่องส่วนตัวกับคุณ มี มีค่ะ
เรียนเนี่ยค่ะ เพราะส่วนมากจะมีเรื่อง
โอ้โหไม่ใช่แค่คุณวิพาพรโดนคนเดียว

แต่ว่าดูข่าวไทยรัฐทีวีจะฟังฝั่งเดียวก็ไม่ได้
ต้องฟังฝั่งรองประหลัดอบตหน่อยค่ะ
จ่าเอกชำเรืองศรีวิลัย
เล่าให้ฟังแบบนี้ผมไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ

ว่าผมพูดจะเอาพนักงานชื่อสาวออกจากงาน
ผมเลยไปถามไงว่าสาวกับแม่ไปพูดอะไร

เพราะว่าจริงผมก็เกิดที่นี่โตที่นี่
แล้วจริงเราสองคนเป็นญาติกันนะ
แม่ผมนามสกุลเดียวกันกับปู่เขา

ลองฟังรองประหลัดอบตชี้แจงบ้างละกันค่ะ
ผมได้ยินมาว่าเขาโทรศัพท์มาถูกไหม
เขาโทรศัพท์มาบอกว่าถามว่าชำเรือง
เองได้ไปพูดอย่างนี้อย่างนี้ไหม

ผมก็เดินเข้าไปก็เห็นเขาอยู่ข้างในกัน
ผมก็เลยเปิดประตูเข้าไปก็เลยบอกเฮ้ยไอ้สาวอยู่ไหม
ก็บอกเฮ้ยแล้วเองเอามึงมึงเอาอะไรไปพูดในหมู่บ้าน

เอาว่ากูว่ากูไปพูดว่าจะเอามึงออกจากงาน
ก็บอกอย่างนี้เราก็พูดอย่างนี้ตามที่พูดไป

ผมก็ไม่ได้มีอะไรแล้วก็ไม่ได้มีอะไรกับมัน
ก็ผมบอกว่า ยืนยันนะเนาะว่า ก็ไม่มี